ไก่ชนคู่หนึ่งนะครับที่

สูงที่สุดในประวัติศาสตร์เลย

คือไก่ชนเนี่ยเหมือนกับวัวชน

สามารถเล่นพนันกันได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายถ้าขออนุญาต
ในการเล่นในเวทีหรือว่า

มันมีระเบียบของกระทรวงมหาดไทย

ให้ขออนุญาตแล้วก็สามารถเปิดได้

แล้วไก่ชนคู่นี้เนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมครับ
ดูคนมาดูเนี่ยโอ้โหนะฮะ

เผยแพร่ภาพออกมาในโลกออนไลน์นะครับภาพบรรยากาศเดิมพันธุ์ในสนามไก่ชน

นี่ฮะเงินเดิมพันสามสิบสามล้านบาทของไก่ชนคู่นี้นะครับ
เงินสดมาวางอย่างนี้เลยนะครับ
เป็นสนามไก่ชนแห่งหนึ่งอยู่ในเขตไล่กระบังนะครับ
เป็นสังเวียนไก่ชนที่มีผู้วางเงินเดิมพันธุ์เป็นประวัติศาสตร์วงการไก่ชนของไทยนะครับ
วงเงินเดิมพันมากที่สุดนะครับทั้งหมดสามสิบสามล้านเจ็ดแสนบาท
ฝ่ายที่เป็นฝ่ายท้าชิงเนี่ยมาจากซุ้มไก่ชนชื่อดังที่ปฐุมธานีนะครับ
ส่วนฝ่ายรับท้าชิงมาจากฟาร์มไก่ชนที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ
ในอำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคิริขันนะครับ
ตอนแรกการวางเงินเดิมพันธุ์ของทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะฮะ
อยู่ที่ฝ่ายละสิบสี่ล้านหนึ่งแสนบาท
รวมเงินเดิมพันแล้วยี่สิบแปดล้านสองแสนบาท
แต่สุดท้ายเพิ่มกันอีกครับ
จนไปยอดรวมอยู่ที่ สามสิบสามล้านเจ็ดแสนบาท
ขณะที่ทางฝ่ายท้าชิงจากปฐุมธานี
ได้นำเงินสดที่ใช้วางเดิมพันธุ์มาวางให้เห็นกันสด

นี่ก็มีคลิป
เป็นหลักฐานด้วยนะครับ เอาวนอีกครับประกอบอีก ประกอบอีกครับ
เข้าประกอบอีก เดี๋ยวเราประกอบก่อนนะครับประกอบกล่อง
ตอบข้างล่างก่อนได้พี่จะได้ถนัด
โอ้โหเราไม่เคยเห็นนะเงินสดแบบสามสิบกว่าล้านแบบนี้

แหมก็ว่าไป
หายไปสักปึกหนึ่งทำยังไงเนี่ยคนนั่งเฝ้ากองเงิน

ที่สุดแล้วครับการชนไก่คู่นี้
ไก่ชนจากฝ่ายรับท้านะฮะ
ก็คือจากประจวบคิริขันเนี่ยเป็นฝ่ายชนะนะครับ
ก็ได้เงินเดิมพันสามสิบสามล้านเจ็ดแสนบาท

พร้อมกับถ้วยรางวัลชนะเลิศไปครองนะครับ ไปดูช่วงที่เขาฉลองแชมป์กันหน่อยนะครับ
ครับ บรรยากาศนะครับแหม รับมอบถ้วย แล้วก็เงินจำนวน สามสิบสาม
ล้านเจ็ดแสนบาทนะครับ
โอ้โห เห็นแล้วอยากจะไปเลี้ยงไก่ชนขึ้นมาเลย เอาถ้วยหรือเอาเงินละเนี่ย
เอาเงินดีกว่า ค่ะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมเอาถ้วยกลับบ้านก็ได้
ก็ศึกครั้งนี้เจ้าของไก่ทั้งสองฟาร์มนะครับวางเงินเดิมพันสามสิบสามล้านเจ็ดแสนบาทสูงที่สุด
เท่าที่ประวัติศาสตร์แห่งวงการไก่ชนเคยมีมาสถิติเดิมเคยมีการเดิมพันกันที่
ยี่สิบสอง ล้านบาท สร้างเอาไว้เมื่อ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
เนี่ยพอมีการเผยแพร่ภาพออกไปโอ้โหผู้คนในโลกออนไลน์
ชาวเน็ตนะครับเซียนไก่ชนต่างก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะไปหมดเลย
ให้กำลังใจผู้ชนะให้กำลังใจฝ่ายแพ้ไม่รู้ว่าไอ้ตัวที่แพ้เป็นยังไงป่ะ
อันนี้ชะตากรรมของมัน สิบสิบกว่าล้านอะเจ้าของนี่ต้องเท่าไหร่สามสิบสามล้านเจ็ดแสน อ๋อนั่นน่ะสิ
ก็ตีซะฝ่ายละสิบหกล้าน ที่เขาอนุญาตให้ทำแบบถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย
ก็เป็นเพราะว่าการชนไก่ปลากัดเนี่ยมันเป็นประเพณีที่เขาทำกันมาในพื้นบ้าน
เป็นประเพณีท้องถิ่น ก็เลยอนุญาตนะคะ เป็นกีฬาพื้นบ้านเหมือนวัวชน
แต่คนก็ถามนะว่ามันผิดเรื่องของพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมสัตว์หรือเปล่า
เพราะว่าสัตว์มันก็เจ็บอะ เขาบอกว่ามันมีมันมีข้อยกเว้นอยู่ค่ะ มันก็คงใช้กฎหมายกัน
กฎหมายพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยว่าถ้ามันเป็นการที่ให้สัตว์มาสู้กัน
เป็นไปตามประเพณีท้องถิ่นที่เขาทำกันมาแล้วก็กฎหมายอื่นอนุญาตให้ทำได้เนี่ย
ก็ไม่ถือว่าผิดกฎหมายนี้ แต่ว่าสังเวียนไก่ชนแบบเนี้ย
เขาจะมียอดเงินวางกันเนี่ยมันสูง
ก็เลยทำให้ชาวบ้านที่ไม่มีเงินจะไปเล่นตรงนี้ก็แอบไปเปิด

หลักร้อยหลักพันก็ถูกเจ้าหน้าที่ไล่จับแบบนี้
ใช่ค่ะถ้าขออย่างถูกต้องก็ได้ไม่เป็นไร